ความต่อเนื่องในช่วงนี้นะครับของซีเกมก็ยังคงมีมาฝากกันนะครับ
ผลงานของนักกีฬาไทยนะครับที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะหลุดเป้าไปนะครับ
จากกีฬาสากลที่เราตั้งเป้าหมายว่าจะต้องเป็นเจ้าเหรียญทองให้ได้
เราแพ้ทั้งฟิลิปปินส์แล้วก็เวียดนามก็เหมือนกับว่าได้กลับมาย้อนมองตัวเองนะครับ
เช่นเดียวกันนะครับ ความต่อเนื่องตรงนี้นะครับ
ซึ่งทางนิชิโนเองเนี่ยนะครับก็ใช้ผู้ช่วยโค้ชชาวไทยทั้งสามคน
ทศตวรรณศรีปานอนุรักษ์ศรีเกิดแล้วก็อิสระศรีทโรในการทำทีมชุดใหญ่นะครับ
แต่ว่าผลงานที่มันมีกระแสที่อาจจะไม่ดีเนี่ยนะครับนิชโนเองเขาก็บอกว่า
เตรียมแล้วล่ะครับที่จะหาผู้ช่วยนะครับโค้ชจากชาติเดียวกันเนี่ยมาช่วยงานนะครับ
อันนี้เป็นกระแสที่ข่าวก็ออกมาอยากให้เป็นแบบนั้นแต่นิชโนบอกว่าการมีผู้ช่วยชาวญี่ปุ่นนะครับ
ทำให้การทำงานเนี่ยมันราบรื่นขึ้นก็จริงนะครับแต่ว่าเป้าหมายสำคัญในการรับตำแหน่งนี้ก็คือการพัฒนาผู้ฝึกสอนชาวไทย
ซึ่งณตอนนี้ครับเขายังขอยึดรูปแบบเดิมคือการใช้ผู้ช่วยโค้ชเป็นคนไทยทั้งหมด
นิชโนก็บอกนะครับว่าสมัยที่เขาพาญี่ปุ่นไปโอลิมปิกเกมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ได้
ช่วงนั้นญี่ปุ่นก็พัฒนาโครงสร้างฟุตบอลให้มีความเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น
และเขาเองนั้นก็พยายามจะหาวิธีจนประสบความสำเร็จซึ่งการคุมทีมไทยในครั้งนี้เขาก็รู้สึกแบบนั้นครับ
ส่วนไกด์ไทยเป็นเจ้าภาพชิงแชมป์เอเชียนะครับในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
รอบสุดท้ายเชื่อว่าจะเป็นเสียงเชียร์นะครับจากคนไทยที่ช่วยกันผลักดันมากกว่าแรงกดดันนะครับ
ทีมชาติไทยอยู่กลุ่มเอนะครับแข่งขันที่ราชมังคลากีฬาสถานในเวลาสองทุ่ม

แล้วก็สิบสี่มกราคมจะพบกับอีรักษ์ครับ
แฟนบอลที่สนใจจะเข้าชมเกมในสนามก็ซื้อบัตรได้แล้วนะครับ